เราเคยนำเสนอแล้วกรณีที่ภรรยาเนี่ย
ตามหาสามีสามีไปกินเหล้า

ไปเจอเป็นรอยเลือดก็คือเสียตุ้มนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ยังตามหาศพไม่เจอ
แต่คือสามารถจับตัวคนที่ก่อเหตุ
คนร้ายสองคนคือมีคนยิงคนนึง
แล้วก็มีคนที่เอาศพไปทำลายหลักฐาน

แล้วก็ขุดขึ้นมาเอาศพไปทิ้งทะเลเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้วค่ะ

ทางด้านภรรยาคือนางจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ขอความช่วยเหลือสามีก็คือเสียตุ้ม
นายโกศลเรืองดุกหายตัวไปตอนที่ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่สาราข้างบ้าน
ที่จังหวัดสุราธานีแล้วพอไปถึงเนี่ยเจอเป็นรอยเลือดเนี่ยลากเป็นทางยาวหกสิบกว่าเมตร
รองเท้าแตะของเสียตุ้มทีนี้ภรรยาเลยสงสัยไงคะว่าสามีเนี่ย
โดนลวงไปทำร้ายโดนลวงไปฆ่าแล้วก็เอาศพไปทำลายหลักฐานหรือเปล่า
คดีนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เนี่ย
ลงมาสืบสวนคลี่คลายคดีด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วก็มีการสอบปากคำ ครับ
นายแน็กนามสมมุติอายุสามสิบสี่ปีเป็นหลานของนายสอ
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยทีนี้ก็รับสารภาพค่ะ
ว่าเป็นมือปืนยิงเสียตุ้มแล้วก็เอาศพของเสียตุ้มเนี่ยนะ
ไปฝังในป่าบ้านทุ่งสายชัยที่ตำบลภูมิเรียงอำเภอชายา ครับ
พอไปขุดศพศพหายไปแล้วนะคะแล้วพยานปากสำคัญเนี่ย
ที่ได้ตัวมาจากอำเภอท่าชนะก็รับว่าเป็นคนขับเรือ
เอาศพของเสียตุ้มเนี่ยนะไปทิ้งทะเลตำรวจถามว่า
เอาไปทิ้งตรงไหนเขาก็บอกว่าเอาไปทิ้งตรงหมู่เกาะอ่างทอง
ครับ ตำรวจก็เลยคุมตัวคนขับเรือเนี่ยค่ะ
ค้นเรือประมงพื้นบ้านเป็นเรือหางยาวเนี่ยนะคะ
ชื่อรุ่งอรวรรณแล้วก็เก็บหลักฐานในเรือ
โดยเฉพาะบริเวณหัวเรือกับท้ายเรือแล้วก็กาบเรือ
พิสูจน์หลักฐานตอนนี้เขาหาลายนิ้วมือแฝงตามจุดต่าง
ตามเรือเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาอุปกรณ์เนี่ย ครับ
ไปตรวจหาพวกคราบเลือดตามพื้นเรือแล้วเรือเนี่ยมันมีพื้นไม้ใช่ไหม
เขาก็แซะดูในจุดที่ต้องสงสัยต่าง จะต้องหา ดี เอ็น เอ ให้ได้นะ
ใช่ค่ะว่ามันมีอะไรตกอยู่บ้างพวกแบบเล็บไหม
เส้นผมเส้นขนอะไรอย่างนี้ไหมเพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบ
ทีนี้มีเจ้าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการเก็บหลักฐานทั้งหมด
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับนะคะแล้วก็เรือลำนี้
ยังไม่ให้เอาออกหาปลานะตรวจยึดเอาไว้ก่อน
เอาไว้เป็นของกลางในคดีห้ามเคลื่อนย้ายเลยนะคะให้
ที่ตำรวจสพชายาเนี่ยมาเฝ้ามาดูแลเอาไว้เลย
ส่วนทางด้านตำรวจพร้อมกับชุดประดาน้ำเนี่ยนะคะ
เอากำลังไปค้นหาศพของเสียตุ้มคนขับเรือเขาอ้างว่าขับเรือ
แล้วก็เอาศพเสียตุ้มมาทิ้งมาถ่วงน้ำตรงหมู่เกาะอ่างทอง
ทีนี้ค่ะหมู่เกาะตรงนี้อยู่ห่างจากปากน้ำท่ากระจาย
ที่ท่าชนะสุราธานีประมาณสามสิบกว่าโล ครับ
ซึ่งภรรยาของเสียตุ้มลูกน้องแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ออกเรือนี่เป็นจังหวะตอนการดำน้ำงมหาศพเสียตุ้ม
ก็จุดที่ดำไปนะคุณผู้ชมดูสิคะเห็นไหม
ภาพแบบนี้มันมีอุปสรรคนะเพราะว่าพิกัดเนี่ยมันไม่แน่นอน
น้ำทะเลมันขุ่นด้วยข้างใต้ดำลงไปแล้วมันมองไม่เห็นอะไร
เขาก็ใช้เวลาในการค้นหาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนที่ตำรวจควบคุมตัวไว้ก็ให้การแบบว่าตอนแรกบอกว่าจุดนี้
ตอนหลังก็บอกว่าเอ๊ะจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายคนขับเรือ
อายุประมาณห้าสิบปีเขาก็ยอมรับนะว่าเอาศพเสียตุ้มไปทิ้งทะเลจริง
ครับ มีคนลงมือเนี่ยอีกจำนวนนึงใช้แท่งปูนซีเมนเนี่ย
มัดติดกับศพเพื่อถ่วงให้มันมีน้ำหนักเวลาทิ้งไปแล้วเนี่ย
ศพจะได้ไม่ลอยขึ้นมาแล้วก่อเหตุเนี่ยช่วงประมาณตีสอง
ของวันที่สี่พฤษภาคมพอทิ้งศพเสร็จแล้ว
ก็เอาเรือเนี่ยกลับเข้าฝั่งมาจอดไว้หลังจากนั้นทุกคนแยกย้ายกันค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
เขาได้เบาะแสมาด้วยนะว่าคืนที่มีการเอ่อ
พอฆ่าศพเสียตุ้มเอาเสียตุ้มไปฝังแล้ว
มีการขุดศพเสียตุ้มมาจากป่าบ้านทุ่งสายชัย
มีผู้หญิงคนนึงค่ะเป็นคนใกล้ชิดกับนายสอเสือ
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยรายใหญ่เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมสรุปกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้
คดีของเสียตุ้มในการฆ่าอำพลางศพเสียตุ้มเนี่ยนะ
มีผู้ต้องสงสัยทั้งหมดกี่คนนี่ค่ะขึ้นอยู่หน้าจอเลยตอนนี้
คนแรกเลยคือนายสอเสือเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
คนแรกนะคะ คนที่สองค่ะ คือนายแน็กนายแน็กเนี่ยเป็นหลานของนายสอเสือ
เขายอมรับกับตำรวจแล้วไงว่าตัวเขาเป็นคนยิงเสียตุ้ม
แล้วก็เอาศพเสียตุ้มเนี่ยไปฝังไปอำพรางหลังจากนั้นย้อนกลับไปที่เดิมค่ะ
ขุดศพเสียตุ้มขึ้นมาแล้วก็เอาศพไปถ่วงทิ้งทะเล
พอมันเริ่มเป็นข่าว อันนี้คนที่สองนะส่วนคนที่สาม ครับ
นายเจดค่ะนายเจดสารภาพว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่งไปกับรถกระบะก่อนจะไปขุดหลุมฝังศพ
คนที่สี่คือคนขับเรือก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้ว
ว่าเอาไปทิ้งก่อนถึงหมู่เกาะอ่างทองคนที่ห้า
เป็นผู้หญิงที่มีความใกล้ชิดกับนายสอเสือ
เรื่องนี้ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาคือคดีมันมีความคืบหน้าไปมากนะฮะ
แล้วก็ห้าบุคคลต้องสงสัยที่รายงานไปรวมถึงก็ข้อสรุปออกมาว่า
มีจุดทิ้งศพทั้งสองจุดนะฮะจุดแรกในป่านะครับ
แล้วก็จุดที่สองก็ทิ้งลงทะเลแต่ว่าทีนี้นะครับ
รู้แล้วล่ะว่าเป็นเหตุฆาตกรรมแต่ มันต้องเจอหลักฐานสำคัญมากที่สุด ค่ะ

ใช่คือพอยังไม่เจอศพผู้ตายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปพยายามเก็บหลักฐาน
คุณผู้ชมเห็นภาพมืดนี้ไหมอันนี้คือตอนกลางดึกนะคะ
เมื่อคืนเมื่อคืนวันที่เก้าก็คือเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคแปดเนี่ย
เขาไปตรวจสอบเรือหางยาวลำนั้นแหละลำที่บรรทุกศพเสียตุ้มนี่เห็นไหมคะ
ตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจพิสูจน์เนี่ยเขาก็ไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
อันนี้เป็นขั้นตอนการเก็บตัวอย่างนะคิดว่าพวก ดี เอ็น เอ เนี่ย
มันน่าจะติดอยู่ตามผ้าใบคลุมสิ่งของในเรือรวมถึงมีการแซะท้องเรือออกมาด้วย
เอาไม้กระดานขึ้นมาแล้วก็ไปดูเก็บหลักฐานตรงท้องเรือ
ไปเจออะไรบ้างไหมคะเจอค่ะคุณผู้ชมเจอเชือกไนลอนสีเหลือง
ตรงนี้มันเหมือนกับของกลางที่เจอในจุดที่จุดอุบัติเหตุหน้าวัดตะกรบ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเก็บเชือกไนลอนนี้เอาไว้เป็นหลักฐานด้วย
แล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งมาด้วยนะคะว่าเมื่อเช้าชุดคลี่คลายคดี
แบ่งหน้าที่ทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
นักประดาน้ำยังหาศพเสียตุ้มไม่เจอใช่ไหม
ดำน้ำงมค้นหาศพเสียตุ้มต่อไปนะคะ
คดีนี้ต้องคลี่คลายนะ นะครับใช่ค่ะ